ระหว่างที่นักแสดงกลุ่มหนึ่ง

ไปติดตรงกองไฟตรงกลาง
กำลังเอาไอ้คบเพลิงไปจุ่มที่น้ำมันใช่ไหม

น้องก็เลยเอาคบเพลิงนั้นไปจุ่มที่ถังน้ำมัน
สุดท้ายมันติดไฟและลามไปติดเพื่อนทั้งหมดห้าคนด้วยกัน

นี่นี่เห็นไหมมีคนหนึ่งเห็นไหม เหมือนผิวลอกเลยอะ
สาหัสไปสองเพราะโดนไฟคลอกหนักไปสองคน

นักแสดงซูลูต้องแต่งกายเป็นชนเผ่าแล้วไม่ได้มีเสื้อผ้า
มีแค่ไอ้ตรงไอ้ตรงกางเกงที่เขาเอาไอ้นู่นไอ้นี่มาทำเป็น
ล่างอะเออท่อนล่างแล้วก็มีคบเพลิงนะฮะคุณผู้ชม
นี่เป็นนักเรียนชั้นมสองของโรงเรียนแห่งหนึ่งของอำเภอโนนสังที่หนองบนลมพู
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองนะฮะคุณผู้ชม
เขาไปกิจกรรมรอบกองไฟในการเข้าค่ายลูกเสือ
มันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันจริงแล้วเนี่ย
นักเรียนที่เป็นนักแสดงซูลูเจ็ดคน
เขาก็มีเอาอะไรมาใส่เป็นแบบกางเกงกระโปรงอะเนอะ
แล้วก็มีการแต่งหน้าแต่งตามีหัวแล้วก็มีไม้คบเพลิงใช่ไหม
ระหว่างที่กำลังจะจุดคบเพลิงแล้วก็เต้นไปที่กองไฟ
แบบจะตีกองรัวไอ้ลูกตุ้งแช่กันไปนะฮะ
นักแสดงทุกคนถือครบพงแล้วทีละอันคนละอันนะฮะ
แล้วก็จะมีการจุดไฟเพื่อเอาไปต่อกันให้ครบเจ็ดคน
แต่มีน้องคนนึงที่เห็นว่าเฮ้ยมันดับมันดับแต่จริงแล้วเนี่ยมันมีไฟติดอยู่
คุณผู้ชมภาพซ้ายคือตอนแต่งตัวเป็นแบบนี้
มีน้องคนหนึ่งที่จุดไฟคบเพลิงแล้วแต่นึกว่ามันดับ
น้องก็เลยเอาไฟครบเพลิงที่มันมีไฟอยู่แล้วเนี่ยไปจุ่มในแกลลอนน้ำมัน

น้ำมันกับไฟใช่มันก็เลยพลึบแล้วทุกคนที่ถือคบเพลิงอยู่นั้นน่ะ
เป็นครบเพลิงที่มีน้ำมันทั้งหมดแล้ว
แล้วมันก็เลยลามไปติดเพื่อนทั้งหมดห้าคน
คนนี้โดนไฟลวกไปห้าคนนะฮะ
ในเบื้องต้นนะฮะคุณครูทั้งหมดนะฮะตอนแรกประถมพยาบาลก่อน
แต่ต้องรีบนำตัวเด็กทั้งหมดไปส่งโรงพยาบาล
พบว่าสองในห้าอาการสาหัสเพราะไฟคลอกค่อนข้างหนักเหมือนกัน
และต้องส่งต่อไปยังโรงพยาบาลศรีนครินขอนแก่น
รวมทั้งโรงพยาบาลศูนย์จังหวัดขอนแก่น
เพื่อมีอุปกรณ์ช่วยเหลือที่มันดีกว่านี้

มีผู้ปกครองท่านหนึ่งขอย้ายลูกไปอุดรเลย
ฉันขอส่งตัวต่อดีกว่าเพราะอันนี้หนักเหลือเกินนะครับ
จริงแล้วเนี่ยกิจกรรมค่ายลูกเสือของที่นี่เขามีสองวัน

แล้วคืนวันที่สามเป็นกิจกรรมรอบกองไฟ
ก็เป็นกิจกรรมหลักแต่ก็ไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา
อันนี้โดนลวกขาเยอะเลยเห็นไหมเนี่ยนะฮะ
สุดท้ายแล้วโรงเรียนสั่งยุติกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือทันที
แล้วให้เด็กทุกคนกลับบ้านทั้งหมดในเช้าวันรุ่งขึ้น
ขณะที่ผู้อำนวยการเองก็เดินทางไปพบผู้ปกครองของเด็กที่บาดเจ็บทุกคน
พร้อมแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ยินดีจะรับผิดชอบทุกอย่าง
หากผู้ปกครองต้องการความช่วยเหลือก็สามารถติดต่อไปยังคุณครูได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
คือเหตุการณ์นี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
เด็กเองก็อาจจะไม่ทราบว่าคบเพลิงมันติดไฟแล้ว

อุทาหรณ์ชั้นดีให้กับโรงเรียนอื่นในอนาคตที่จะมีกิจกรรมแบบนี้อีกครั้งนะคะ
อย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมในการจุดไฟเนี่ย
ควรจะเป็นหน้าที่ของคุณครูที่คอยดูแลณจุดนั้น

ดูว่าเฮ้ยไฟติดหรือยังให้เด็กปลอดภัยไหมอะไรแบบนี้
แต่จริงๆผอเนี่ยก็ชี้แจงนะบอกว่าคือคือผอนั่นแหละเป็นคนเปิดงานเอง
มันเหมือนมันเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดแบบนี้
แต่อย่างไรก็ตามเนอะเรื่องฟืนไฟเนอะเหมือนที่เชอรี่บอก
คือจะให้เด็กไปถืออะไรกันแบบนี้ ว่า มันอันตราย อืม อืม
ต่อให้น้องๆอายุระดับสิบสี่ สิบห้าผู้ใหญ่อย่างเราอะยังพลาด
ในพื้นที่ตรงนั้นมันมีวัตถุที่แบบว่าควรจะติดไฟง่ายมาก
ทั้งกองฟางแล้วก็น้ำมันอยู่ข้างอีกสารพัดเลยนะ
ถ้าเป็นไปได้ครั้งหน้าไม่ต้องใช้ไฟจริงดีกว่า
อุทาหรณ์ดีกว่านะคะแล้วช่วงนี้เห็นออกค่ายลูกเสือกันเยอะเลยใช่ไหมจ๊ะ